เช้าสดใสช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคนสู้ชีวิตที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเป็นพ่อลูกอ่อนค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
มีกิมมิคก็คือสวมใส่เสื้อที่สกรีนหน้าภรรยาแล้วก็ รูลูกนะคะ ไปขายพวงมาลัยที่สี่แยกไฟแดงค่ะ อ๋อเออ ๆ

ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียนะคะ
ทุกสองทุ่มเลยค่ะก็จะเจอคนนี้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ขับขี่รถผ่านสามแยกไฟแดง
ศรีสุนันถนนสิริโสธรตำบลโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
จะพบเห็นชายคนหนึ่ง วิ่งไปที่รถแต่ละรถแต่ละคันนะคะ ในมือนั้นถือพวงมาลัย มีเอกลักษณ์ยกมือไหว้รถทุกคันเลย
เรียกว่าชายมารยาทงาม
ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อนะคะจะวิ่งไปมาแบบ
ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ชายคนนี้คือคุณอนันต์ไทยประสงค์ศักดิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะกง
แต่เพราะเงินเดือนที่ได้รับไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวโดยเฉพาะเงินที่จะซื้อนม
ให้กับลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนนะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปรับพวงมาลัยมาขายค่ะ

เดือนหนึ่งเก้าพันก็หักล้างไป
หักค่าประกันสังคมหักค่าส่วนต่างหลายๆอย่าง
เดือนหนึ่งก็รับประมาณ หกพัน เจ็ดพัน
ไม่พอ ไม่พอครับ
มาหาได้เสริม กี่พวงวัน
วันละกี่พวงรับมา วันหนึ่งก็ไม่แน่นอนครับ
ทุกครั้งที่คุณอนันต์ไปขายพวงมาลัย
สวมเสื้อยืดด้านหน้าเป็นรูปครอบครัวพ่อแม่ลูก
ส่วนด้านหลังเป็นรูปของลูกชายวัยสิบเอ็ดเดือนค่ะ
พร้อมคำว่าสู้เพื่อลูกมือใหม่พ่อลูกอ่อน
หลังจากที่ภรรยาคลอดลูก
จึงต้องขยันหาเงินให้มากขึ้นเพื่อนำมาจุนเจือครอบครัว
ไม่ว่าจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ยอมค่ะ
ในโลกโซเชียลเขาแชร์กันเรื่องของท่านนี้นะ